วันนี้มีการขึ้นสารนัดแรก
แต่ไม่ใช่สารคดีอาญาเป็นคดีแพ่ง
คือคดีนี้เนี่ยหวยสามสิบล้านบาท

หมายเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก ห้าใบสามสิบ ล้าน ค่ะ

ครูปรีชาแจ้งความร้อยตำรวจโทจรูลหรือว่าหมวดจรูน
หรือลุงจรูนเอาไว้ว่าไปรักทรัพย์ของเขา

ส่วนลุงจรูนก็แจ้งความครูปรีชาว่าแจ้งความเท็จ

แต่คดีแพ่งเนี่ยความจริงเขาฟ้องกันตั้งแต่ตอนคดียังไม่ดังนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะก็คือเป็นกรณีที่ครูปรีชาให้ทนายความไปยื่นเรื่องต่อสารแพ่งกาญจนบุรี
เป็นกรณีคดีละเมิดเพื่อที่จะให้สารท่านมีการไต่สวนฉุกเฉิน
แล้วก็อายัดเงินที่หมวดจรูนนำไปขึ้นเงินลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอายัดเอาไว้
คือสารท่านก็พิจารณาแล้วเห็นว่ามีมูล
ก็เลยรับเรื่องไว้เพื่อพิจารณาในชั้นของคดีแพ่ง
แล้วก็เลยมีการอายัดเงินเอาไว้ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว
ก็หมวดจรูนก็บอกว่าใช้ไปส่วนหนึ่งแล้วตอนนั้น

อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เหลืออยู่ส่วนหนึ่งสารท่านก็อายัดไว้
ใช่ ฟ้องละเมิดเพื่อเรียกทรัพย์คืน
เพราะหมวดจรูนไปขโมยลอตเตอรี่ของเขา

สารท่านก็เชื่อว่าถ้าไม่อายัดเงินเอาไว้
แล้วถ้าหมวดจรูนเอาเงินไปใช้

สารท่านก็เลยรับเรื่องแล้วก็อายัดเอาไว้นะคะ

ต่างฝ่ายต่างก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอะค่ะ

ว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคนพูดเหมือนกันเลย ใช่
แล้วปกติคดีลักษณะแบบนี้
ก็จะมีการให้ไกล่เกลี่ยกันได้ด้วย
ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ไกลเกลี่ยแน่นอน

ก็มากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวด้วยที่สารแพ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามก่อนขึ้นศาลนะฮะ
ซึ่งหมวดจรูนบอกว่าถ้าวันนี้ศาลท่านให้ไกลเกลี่ยกันนะ
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอมความนะครับ
จากอีกฝ่ายจะยอมรับผิดถึงจะพอคุยกันได้
ฟังเสียงทางฝ่ายของหมวดจรูนก่อนนะครับ
ขั้นตอนตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือนัดชี้ประเด็นข้อพิพาท
แล้วก็กำหนดในส่วนของภาระการพิสูจน์
ที่ตอบกับหมวดจรูนก็คือทนายความนะ
คือหมวดจรูนก็บอกว่าถ้าครูปรีชายอมรับเนี่ย
ก็คุยกันได้นะเจรจากลายเกลี่ยกันได้

ใช่ ครูปรีชาก็มาถึงที่หลังนะครับ
ก็เดินทางมาถึงก็คุยกับผู้สื่อข่าวเล็กน้อยนะ
ยืนยันความมั่นใจบอกว่าไม่กังวลอะไร
ส่วนเรื่องคดีก็ขอปรึกษากับทนายนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ

ตลอดเลยช่วงหลังครูปรีชาดูร่าเริงชูสองนิ้วตลอดเลยค่ะ
ก็ก่อนขึ้นศาลนะครับสารแพ่งที่กาญจนบุรีนะครับ
สรุปแล้วคดีนี้สารท่านออกนั่งบันลังเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ
โดยวันนี้ได้ใช้เวลาในการสอบถามประเด็นจากทนายความของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็ปรากฏว่าแต่ละฝั่งเนี่ยฝ่ายโจทย์ก็คือฝ่ายผู้ฟ้อง
คือครูปรีชาไคร่ครวนนะครับ
สารระบุว่ามีประเด็นที่ต้องนำสืบอยู่สี่ข้อ
ก็คือหนึ่งสลากที่ถูกรางวัลเป็นของโจทย์หรือไม่
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
จำเลยก็คือหมวดจรูนทำละเมิดต่อโจทย์หรือไม่
ก็คือการเอาสลากของโจทย์ไป
แล้วก็ข้อสี่ก็คือจำเลยต้องรับผิดชอบชดใช้ต่อโจทย์หรือไม่
ซึ่งภาระการพิสูจน์จะอยู่ที่ฝ่ายโจทย์นะครับ
เพราะเป็นคนกล่าวอ้าง ว่าจำเลย คือหมวดจรูนเนี่ยไปละเมิดเขาแต่จำเลยปฏิเสธ
อันนี้ในส่วนของโจทย์ครูปรีชาที่สารต้องนำสืบนะครับ
ส่วนในฝ่ายของจำเลยก็คือร้อยตำรวจโทจรูลที่ถูกฟ้อง
สารระบุว่ามีสองประเด็นที่ต้องนำสืบพยานเพื่อให้ปรากฏชัด
ก็คือหนึ่งโจทย์ คือครูปรีชาไม่ได้เป็นคนซื้อสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
และสองจำเลยก็คือหมวดจรูนเป็นผู้ครอบครองสลากโดยสุจริตหรือไม่
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยขอเพิ่มเติมพยานนะครับ
ครูปรีชาขอเพิ่มพยานอีก สี่ถึงห้า ปาก
สารก็ให้ระยะเวลาในการสืบพยานเพิ่มอีกสี่วัน
ส่วนจำเลยคือหมวดจรูนขอเพิ่มพยานอีกสองปาก
สารให้ระยะเวลาสืบพยานเพิ่มอีก อีกสามวันนะครับ
หลังจากนั้นก็ให้ทั้งสองนะครับไปนำบัญชีพยานมายื่นเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จ
ภายในยี่สิบวันนะครับ
แล้วก็จะนัดสืบพยานกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนวันนี้ไม่มีการเจรจากลายเกลี่ยอะไรทั้งสิ้นนะครับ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
เขาก็บอกว่ายกมือไหว้กันนะคือครูปรีชาบอกว่าครูอายุน้อยกว่าหมวดจรูน
ก็ยกมือไหว้หมวดจรูนก่อนก็รับไหว้กันไปแต่ไม่สบตากันบอกแบบนี้

จรูนบอกว่ายังมั่นใจเหมือนเดิมนะคะหลังขึ้นศาลแล้วก็ดีใจค่ะ

ส่วนประเด็นเรื่องของการจำลองสถานการณ์เหมือนกับฝ่ายครูปรีชาที่ไปจำลองสถานการณ์ที่ตลาดเรสซิตี้
ซื้อลอตเตอรี่ตรงไหนทำหล่นตรงไหนซื้ออะไรไปทำกับข้าวบ้างเนี่ยค่ะ
ถามแบบนี้ว่าหมวดจรูนต้องทำเหมือนครูปรีชาไหม
จรูนก็เลยบอกว่าแล้วแต่นะคะถ้ากองปราบประสานมาก็ยินดี
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประสานเข้ามา
ส่วนครูปรีชาวันนี้ไม่ได้ไปสอนที่โรงเรียนค่ะก็ลากิจตลอดทั้งวัน
ก็ยืนยันว่าไม่เครียดกับกระแสสังคมในโลกออนไลน์
แต่อยากให้สื่อทำงานอย่างเป็นกลางพร้อมมั่นใจข้อเท็จจริง
ขอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินพร้อมในการนัดสืบพยาน
ส่วนการเจอหน้ากันในครั้งนี้ก็ได้แค่ยกมือไหว้นะคะ
เพราะว่าตัวเองอายุน้อยกว่าค่ะ
พยานหลักฐานแล้วครับพยานหลักฐานฝ่ายไหนมีน้ำหนักรับฟังได้มั่นคง

นี่ค่ะทนายความของครูปรีชาทนายเกรียงไกรนาควรี
คือเป็นวันแรกนะคะที่สื่อมวลชนได้เห็นหน้าทนายความของฝั่งครูปรีชาค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูปรีชาก็เปลี่ยนทนายความ
วันนี้ก็ปรากฏตัวครูปรีชาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เดี๋ยวจะมีทนายอีกคนนึงค่ะชื่อทนายสุพัฒน์ดูแลคดีนี้อยู่
ก็ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรเพราะว่าจากการสอบสวนพยานต่างให้ข้อมูลตรงกัน
แล้วก็การสืบที่มาเส้นทางของลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลก็ไม่ผิดเพี้ยนอะไร
แต่ต้องนำสืบให้ได้ว่าเป็นคนซื้อลอตเตอรี่จริงก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของด้วยความสุจริต
แล้วตัวเองก็ทำหายจริงครูปรีชายืนยันแบบนี้นะคะ
ส่วนหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงหลักฐานที่เป็นภาพการพูดคุยกันทางแอปพลิเคชันไลน์ค่ะ
ทางทนายของครูปรีชาบอกว่าตรวจสอบแล้ว
หลักฐานต่างเหล่านี้มันไม่ใช่หลักฐานที่จะมาชี้ขาดทางคดีได้นะคะทนายบอกแบบนี้
ส่วนรายละเอียดแนวทางในการนำสืบพยานยังไม่ขอเปิดเผยอะไร
พร้อมที่จะให้สารสอบพยานฝ่ายโจทย์ในวันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมรวม สิบห้า ปาก
ส่วนการสอบพยานฝ่ายจำเลย สิบสอง ปากจะมีการนัดสอบวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งก็มองว่าผู้พิพากษาได้ให้เวลานัดที่ค่อนข้างรวดเร็ว
คงจะเป็นเพราะคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ
ทนายเกรียงไกรเนี่ยเคยเป็นทนายความของกลุ่มผู้เสียหายจากรถยนต์ฟอร์ดกว่า ห้าสิบ
รายเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะทีมข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมา
เพราะอยากรู้ไงว่าทนายเป็นใครมาจากไหนทำคดีอะไรมาบ้าง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่ศาลค่ะ
ครูปรีชาไปที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ใส่ชุดผ้าไหมดิ้นทองมีผ้าผูกเอวยิ้มแย้มอีกแล้วนะคะ
คือยิ้มแย้มตลอดนะคะสองสามวันหลังเนี่ย
ก็ไปรับรางวัลวิทยากรจิตอาสาของโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
หลังจากไปเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้กับผู้สูงอายุตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะคะ
ก็ตอบคำถามด้านคดีนี้ล่ะค่ะก็บอกว่าไม่กังวลใจ
แล้วก็โต้ข่าวลือด้วยที่ข่าวลือตอนนี้บอกว่าโอ๊ยเจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์เนี่ยคน
ขายลอตเตอรี่เนี่ย ปิดบ้าน มาอยู่บ้านครูปรีชาแล้วเนี่ยค่ะก็ยืนยืนยันว่าไม่จริงนะคะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงก็ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจกองปราบถ้าหากจะมาสอบสวนค่ะ ไม่มาหรอกครับ
เขาไม่ได้มาอยู่เป็นครูครับเขามาอยู่ครอบครัวเขาก็มีลูกมีหลานมีครอบครัวนะครับครอบครัวเขาครอบครัวเขามีหลายที่นะครับ เขาอยู่ทางครอบครัวเขา
ก็ถ้ามีประเด็นกองปราบเขาก็จะแจ้งมาครับก็ยินดีครับ
ในเรื่องของขบวนการอะไรอย่างนี้คุณครูคิดว่า อาจจะเป็นการมโนกันไปเอง
เพราะว่ามันไม่มีขบวนการหรอกครับทุกอย่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใส
ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเขาก็เรียกครูสอบเรียกทางฝ่ายคุณลุงจรูนสอบเหมือนกัน
ไม่ได้มาครับคุยกับครูคนเดียวนะครับไม่มีไม่มีไม่มีพยานมา
เพราะว่าวันนี้มันยังไม่ได้มีการสืบพยาน วันนี้เป็นแค่นัดแรก
วันนี้นักข่าวก็ถามทางผู้มนุยการโรงเรียนผู้สูงอายุหน่อยนะฮะ
ครูปรีชาตอนนี้ก็เป็นข่าวดังซะด้วยเป็นคดีความอะไรพวกนี้
เกรงว่าจะถูกติติงหรือว่าตำหนิเหรอ
เพราะว่ามอบรางวัลครูจิตอาสาให้นะฮะเป็นวิทยากรจิตอาสาเนี่ย
ท่านผอก็บอกว่าคือรางวัลนี้เนี่ยที่มอบให้ก็เพราะว่าครูปรีชามาทำหน้าที่
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ
แล้วที่มาสอนนี่ก็มาสอนฟรีด้วย
ไม่ใช่ว่าท่านโด่งดังแล้วเราเชิญเราแกะมานะคะเพราะว่า ท่านได้มาช่วยงานเราตั้งแต่เดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะซึ่ง อ่า
อันนี้ล่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเชิญท่านมารับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางสื่อจะมีความคิดว่าเอ๊ะ
เห็นเขาจะไม่ได้เงินสามสิบล้านแล้วจะมาขอเงินเขาแล้วไม่ใช่นะคะ
คือเป็นคุณงามความดีที่เขามาให้กับผู้สูงอายุ
เราก็เลยเชิญท่านมารับวุฒิบัตร
เกียรติบัติที่เป็นจิตอาสาช่วยงานผู้สูงอายุ
ทางฝั่งของหมวดจรูนหลังจากเสร็จสิ้นจากศาล
ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญในรายการถามตรง

ก็มีทนายสิทธาที่มาพูดคุยกับคุณจอมขวัญไปแล้วนะครับ

พลตมตรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีหวยสามสิบล้านระหว่างครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูล
พรุ่งนี้สิบสามกุมภาพันธ์เวลาสิบสี่นาฬิกาจะเรียกคณะทำงานที่ลงพื้นที่ไป
ทั้งในส่วนของกองปราบรามแล้วก็ปอทด้วยนะครับ
ปราบรามอาธิกรรม เทคโนโลยีทางเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะฮะ
เพื่อที่จะมารวบรวมผลการไปลงพื้นที่ ไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ว่าแต่ละฝ่ายแต่ละทีมได้อะไรยังไงมาบ้าง
แล้วเดี๋ยวก็จะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าต้องหาเพิ่มไม่หาเพิ่มอะไรยังไงนะฮะ
แต่ว่าพลรีชาญบอกว่าการสอบสวนคดีนี้
จะให้น้ำหนักไปที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์
มากกว่าพยานบุคคลซึ่งสามารถปั้นแต่งและพลิกกลับได้
คดีนี้คาดว่าจะชัดเจนภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้
ค่ะแล้วก็มีข้อมูลจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
เขาก็มาวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีนี้ล่ะ
ก็มาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำไมครูปรีชาและทนายความของครูปรีชา
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรมากมายไม่พูดอะไรเยอะยืนยันอย่างเดียวว่า
สู้กันในชั้นศาลไปสู้กันในชั้นศาล
คือทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเขามองว่าจริงแล้วตอนนี้
เหมือนกับทางครูปรีชาเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของคดี
อันนี้คือทางฝั่งทนายตั้มซึ่งมาช่วยเหลือด้านคดีให้กับหมวดจรูนบอกอย่างนี้เลยเหรอ

คือเริ่มต้นจากเนี่ยค่ะคดีแพ่งในวันนี้ที่เขาไปเจอกันเนี่ย
คือทางครูปรีชาก็ได้เปรียบนะคะเพราะครูปรีชาเป็นคนไปยื่นฟ้องที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคดีละเมิด
แล้วสารท่านเชื่อว่ามีมูลไงคะก็เลยคุ้มครองชั่วคราวในการอายัดเงินที่หมวดจรูนนำไปขึ้นเงินในการถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งหมายความว่าตรงนี้เนี่ยต้องรอดูว่าสารแพ่งจะรอคำพิพากษาของศาลอาญาก่อนหรือเปล่า
เพราะจริงแล้วคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาปกติเนี่ยต้องรอผลคดีอาญาให้ถึงที่สุดก่อน
ถึงจะมาตัดสินในคดีแพ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าศาลจังหวัดกาญจนบุรีท่านจะรอผลคดีอาญาหรือเปล่า
ถ้าท่านไม่รอแล้วตัดสินเลยตรงนี้เนี่ยน้ำหนักเหมือนกับว่าทางครูปรีชาเนี่ยจะได้เปรียบ
ครูปรีชาก็สามารถหยิบยกตรงนี้ไปเป็นหลักฐานไปเป็นเหตุผลในการสู้คดีในคดีอาญาได้ด้วย
แล้วคาดว่าครูปรีชาจะนำประเด็นการแถลงข่าวของตำรวจภูทรภาคเจ็ดมาใช้ในการต่อสู้คดีด้วย
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่าจะแจ้งความหมวดจรูนยักยอกทรัพย์เพราะมีพยานเห็นว่าหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่
ก็เหมือนกับให้น้ำหนักไปที่ครูปรีชาว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
สิ่งต่างเหล่านี้เหมือนกับว่าครูปรีชาจะได้เปรียบทางคดีนะคะ
ยังไงก็ตามก็ต้องรอดูคาดว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องสู้คดีสามศาลนะคะ
สารชั้นต้นอุทธรณดีการวมแล้วอย่างน้อยน่าจะสักห้าปีนะ

แล้วฟ้องสองศาลเนี่ยสารแพ่งท่านจะรอสารอาญา
แต่ถ้าแพ่งลงก่อนเนี่ยแล้วบอกให้ครูปรีชาชนะเนี่ย
อันนี้มันจะไปมีผลกับอาญาทันที
มีการสืบพยานอาจจะมีการสืบพยานควบคู่กันไปในคดีแพ่งคดีอาญาด้วย
เพราะว่าพยานเนี่ยบางคนก็เชื่อมโยงกันทั้งสองคดีทั้งแพ่งทั้งอาญา